เหตุการณ์นี้เรียกว่าเป็นเรื่องหัวร้อนแหละครับ
คือผู้รับเหมาเขาขับรถกระบะมาเส้นทางตรง
และปรากฏว่าแฟนของพ่อค้าใบกระท่อมถอยรถออกมานะ
รถของผู้รับเหมาเขาเลยบีบแต่ปีน ยาว อา
ปรากฏว่าตัวของพ่อค้าใบกระท่อมไม่พอใจยกพวกเนี่ย
มาจะรุมทำร้ายผู้รับเหมาที่อยู่ในรถ
แล้วก็ท้าให้เปิดกระจกพอเปิดปุ๊บนะคุณนะ
เอามีดเสียบแทงคอเขาตายเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะมีคลิปวงจรปิดให้เห็นกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นช่วงจังหวะ
ที่มีการควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับ
ตำรวจสนโคครามจู่โจมจับตัวนายมานะชัยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธมีดแทงผู้รับเหมาเสียชีวิตนะครับ
หลังก่อเหตุหลบหนีไปเช่าห้องพักย่านรามอินทรานะฮะ

รู้ตัวว่าคนร้ายขับรถหนีไปกระทั่งจับได้
บริเวณถนนรัชดารามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพ
ก่อนนำตัวไปสอบสวนที่สนโคครามนะครับ
คุณผู้ชมฮะคดีนี้สืบเนื่องมาจากอะไร
มีวงจรปิดให้ดูเนี่ยนะฮะ
วงจรปิดเห็นภาพขณะวันเกิดเหตุ
คือเจ็ดเมษายนประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบนาที
คุณผู้ชมฮะนายอันนันต์ซึ่งคือคนตายนะ
อายุ หกสิบสาม ปีเป็นเจ้าของกิจการรับเหมาก่อสร้าง
ขับรถพาคนงานกลับจากไซส์งานก่อสร้าง
คนงานก็อยู่ในรถนะนะรถกระบะคุณผู้ชมอาจจะเห็นไกลนิดหนึ่ง
ไม่ชัดแต่ทีนี้ขับมาถึงปากซอยนวมิน๑หกสิบสามแยกสองนะฮะ
ปรากฏว่านี่เห็นไหมฮะว่ามีรถคันหนึ่งถอยหลัง
จากนั้นนายอนันต์ก็เลยบีบแต่เสียงดังเพราะนายอนันต์มาทางตรง
แต่เสียงดังปีนทำให้คนขับรถกระบะที่ถอยออกมาจากซอยเนี่ย
ก็ไม่พอใจซึ่งคนขับเป็นผู้หญิงนะคุณ
ลงมาต่อว่านายอนันต์จากนั้นนะฮะแฟนของผู้หญิง
ซึ่งเป็นพ่อค้าค้าใบกระท่อม ลงมาด้วยนะฮะ ออกมาด้วยนะฮะ
พาพวกมาด้วยนะครับแล้วก็มีเสียงเอะอะโวยวายจริง
มีภาพวงจรปิดอีกมุมด้วยนะฮะที่จะเห็นว่าพยายามพาพวกมา
ท้าให้ผู้รับเหมาหรือว่านายอนันต์เปิดกระจกลงเปิดกระจกลง
มึงจะเอาอะไรกับกูปรากฏว่าพอเขาเปิดปุ๊บเนี่ยคุณเอามีดแทงเขาเลย
จังหวะนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปกันซะหน่อยนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะดูจังหวะหนึ่งนะที่กลุ่มคนเหล่านี้
เขาไปรุมล้อมรถของนายอนันต์ผู้รับเหมาท้าให้เปิดประตูท้าให้เปิดกระจก
ปรากฏว่านายอนันต์เปิดเห็นไหมจังหวะนี้คุณ
มีชายคนหนึ่งลักษณะเหมือนชกนะแต่จริงเขาไม่ได้ชกนะ
เขาเอามีดเนี่ยจ้วงแทงลำคอ และคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า
นายอันนันต์เนี่ยฝืนขับรถต่อไปดูวงจรปิดอีกมุมนะคุณนะที่จะเห็นนะฮะ
ว่าหลังจากที่นายอนันต์เนี่ยโดนแทงแล้วเนี่ยนะฮะเนี่ย
เขาขับรถออกมาอีกคุณ ขับรถออกมาด้วยอาการบาดเจ็บ
โดนแทงที่คอสักพักหนึ่งนะฮะไปเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ทีนี้ทางคนงานที่อยู่ในรถก็ตกออกตกใจ
ชาวบ้านชาวช่องที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกออกตกใจนะฮะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาช่วยเหลือ
พอมาถึงนายอนันต์นะคุณดูสิ ถูกนำตัวมาจากรถแล้วก็ปั๊มหัวใจ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหานะฮะซึ่งถูกจับได้แล้วนะฮะ
คือเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติด

เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
ตำรวจคือเห็นภาพวงจรปิดทั้งหมดตรงนี้

ก็เลยไปจู่โจมจับตัวนายมานะชัยได้
ก็ต้องแจ้งข้อหาเลยฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนโครคราม

เพราะว่าเตือนคุณถอยมาโดยกระทันหันนะครับ